เรื่องของกลุ่มคนที่ชอบไปหลอกลวงคนเท่าคนแก่
ที่อยู่ตามชุมชนอยู่ตามจังหวัด
เอาไอ้นู่นไอ้นี่ไปขายให้กับลุงป้าน้าอา

จะเอาของสารพัดเลยไปหลอกขายคนแก่
แต่ทีนี้ลูกหลานเขากลับมาทัน
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์มาห้ามได้ทัน
ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะฮะ ไม่ต้องเลย เอาเงาะเอาเงาะ เอาเงาะเอาเงาะได้ยังไง แม่รู้ไหมแม่ฟังข่าวดูข่าวบ้างไหมทีวีตั้งเยอะแยะหม้อหุงข้าวหนูซื้อให้แม่สิบอันก็ได้ถ้ามันเสีย แล้วเครื่องด้วยพวกเนี้ยแม่ไม่ต้องไปใช้เลย นี่คนแก่นะอยู่บ้านพี่อย่าเข้าไปอย่างนี้นะ อ่า
ส่วนคนขายนะฮะก็หอบของเพ่นแนบขึ้นรถกระบะเลยนะฮะ

ใช่แล้วเราก็เตือนกันบ่อยเลยนะว่า
พ่อพ่อแม่แม่ปู่ย่าตายายจ๋าอย่าเปิดบ้าน

ถ้าเกิดลูกหลานไม่อยู่เขาจะใช้จังหวะช่วงบ่ายเนี่ยคุณ

แต่ทีนี้ลูกของคุณยายมาทันนะฮะ
ก็เลยโอ้โหเสียงดังโวยวายเลย
บอกจริงเนี่ยเดี๋ยวซื้อให้ก็ได้แม่นะฮะ
แล้วก็ไอ้คนขายก็เลยหอบของไป
คือถ้าของมีคุณภาพแล้วก็ทางคุณยายคุณตาเนี่ย

ของเหล่านี้ไม่มีคุณภาพและเอามาหลอกคนแก่
ขายในราคาสูงจัดโปรโมชั่นแถมนู่นแถมนี่
และทำให้ผู้สูงอายุหรือคนแก่เขาหลงเชื่อนะ

ฝากลูกหลานดูแลผู้สูงอายุและคนในชุมชนดูแลกันเองด้วยนะครับ

ที่ทีนี้เดี๋ยวต้องไปต่อยอดนะ
ในการที่จะไปแจ้งตำรวจอีกทีหนึ่ง
ใช่เพราะว่าไม่รู้จะไปหลอกบ้านอื่นไปหลอกตำบลอื่นอีกหรือเปล่านะคะ